ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุน ความรัก แพทย์สัมพันธ์ยังอยู่ในระหว่างน่าเป็นห่วง
ถ้าคู่ครองหรือเพศตรงข้ามไม่ก่อปัญหาก็ขอให้ระวังหุ้นส่วน
สุขภาพไม่สู้ดีควรระวังการอักเสบเกิดขึ้นกับระบบขับถ่ายและอวัยวะสืบพันธุ์
ระวังสัตว์มีเขี้ยวเข้ามาก่อกวน ควรระวังเรื่องการลื่นหกล้มในห้องน้ำ ห้องแต่งตัว หรือห้องนอน
การเงินจะมีแต่เรื่องวุ่นวายไม่สงบมีเรื่องวิวาทบาดหมางกับคนรอบข้างใกล้ตัวได้ง่าย
เพราะปัญหาการเงินเป็นเหตุอาจมีคนมาเบียดเบียนรีดไถขอหยิบยืมเงินทอง
การงานได้ติดต่อพบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตา งานที่เกี่ยวข้องกับการเมืองมวลชน
ได้รับความช่วยเหลือจากญาติมิตรคนในบ้าน มีพลังในการติดต่อสัมพันธ์กับผู้คนได้ดีหากมีการเดินทางไกล